ตามกันต่อกับเรื่องของเสียท็อปเสียกรรมลอลวงโลก
ทำไมถึงออกนอกประเทศไปได้
หลายคนก็บอกว่าเอ้าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตขนาดนี้

ตมก็ต้องมีข้อมูลทะเบียนประวัติ
คดีก็เคยมีมาก่อนมากมาย
ทำไมถึงสแกนหน้าปุ๊บแล้วออกนอกประเทศไปได้
คือเดิมทีเดียวเราคิดว่าเสียท็อป
ถ้าเกิดว่าจะต้องหนีออกนอกประเทศ
น่าจะใช้ช่องทางทางธรรมชาติ

แต่พอไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่า

โต้งเลยจ้ะ ไปโต้งๆเลยผ่านตมปกติเลยนะคะเราก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยมีหมายจับจริงหรือเปล่า
ถ้ามีหมายจับแล้วทำไมเดินทางออกนอกประเทศได้
แล้วรายล่าสุดเจ้าสาวบุรีรำได้แจ้งความหรือยัง

แต่ที่แน่เขามีไลน์ออกมา
เขาบอกว่าเป็นไลน์ที่ผู้สื่อข่าวเราได้คุยกับเสียท็อป
เขาบอกเลยว่าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวกลับมาชี้แจง
ผมไม่ได้เป็นกรรมลอที่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการกล่าวอ้างทั้งหมดทั้งมวล
บอกว่ามีไหมนักข่าวไทยที่ไม่สตรอเบอรี่เนี่ยตอนนี้

ฮ่องกงอยู่ได้สามสิบวันเดี๋ยวต้องกลับมาแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือจะไปต่อประเทศที่สามไงยังไม่รู้เหมือนกัน
เอามาตามกันต่อนะครับ
แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องคือคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเสียท็อปเขาไปอ้างตัวว่าเขาเป็นที่ปรึกษาของอดีตนายกยิ่งรัก
ไปนั่งประชงประชุมกันอยู่ในเมืองจีนนู่นนะครับ
กับบริษัทชิโนคอนที่ประเทศจีนคุณผู้ชม
คือล่าสุดเราตรวจสอบไปเรื่องนี้ว่าเฮ้ยเขาเป็นทีมงานจริงหรือเปล่า
ต้องการจะรู้ทำไมถึงไปดูงานด้านรถไฟที่จีนได้ล่ะ
ไปดูงานวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย
เขาบอกว่าเข้าไปในฐานะเป็นผู้ช่วยเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลไทย
ยิ่งใหญ่นะในรายงานอ้างไปถึงว่าไปสร้างความร่วมมือ
ระหว่างบริษัทจีนกับการรถไฟแห่งประเทศไทยของไทย
คณะของเสียท็อปมีทงชาติไทยด้วยแล้วก็จีนหารือกัน
มีภาพนั่งประชุมด้วยกันด้วยนะฮะรัฐบาลสมัยนั้นก็คือ
รัฐบาลของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์เป็นนายกรัฐมนตรี
นักข่าวทีมข่าวการเมืองก็ต้องสอบถามไปทางด้านของ
นายวิมรุ่งวัฒนาจินดานายวิมเนี่ยเป็นอดีตเลขานุการ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในสมัยของคุณยิ่งลักษณ์
บอกกับทีมข่าวบอกว่าเท่าที่ตามข่าวเท่าที่ดูหน้าตาของเสียท็อป
จากการทำงานกับคุณยิ่งรักคือคุณวิมทำงานใกล้ชิดคุณยิ่งรักมาก
คุณบินบอกว่าผมไม่เคยเจอไม่เคยเจอเสียท็อปเลย
ในการทำงานไม่มีคนนี้ในทีมของคุณยิ่งรักแน่นอน
รวมถึงไม่ทราบว่าเป็นที่ปรึกษาของรองนายกหรือว่ารัฐมนตรีคนอื่นหรือเปล่า
เพราะว่าการที่มีการแต่งตั้งคณะทำงานนั้นเป็นเรื่องของแต่ละคณะจะแต่งตั้งมาเอง
คุณวิมเนี่ยในวิมเนี่ยบอกด้วยว่าหากสังคมมองให้ลึกคงจะทราบดีว่า
การทำงานของรัฐบาลแต่ละชุดนั้นจะทำงานเป็นทีมมากกว่าในนามของบุคคล
แต่ว่าเสียคนนี้ไปในนามบุคคลจึงเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นการแอบอ้างมากกว่า
ข้อเท็จจริงผมเชื่อว่าความเสียหายมันก็ต้องมีธรรมดาเพราะว่าบางคนอาจจะเชื่อว่ามีการแต่งตั้งจริง
บางคนอาจจะเชื่อว่ามีการรู้เห็นเป็นใจกับผู้ใหญ่หรือเปล่า
แต่ว่าดูจากการกระทำผมว่าเขาเป็นการกระทำในส่วนบุคคลมากกว่านะครับ
เขาไม่ได้ทำงานหรือว่าเดินทางไปหรือว่ากระทำอะไรเป็นหมู่คณะ
ทีนี้เรื่องของการแอบอ้างว่าเป็นที่ปรึกษารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์สนิทกับคุณทักษิณเองก็ดีเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอรองผู้บังคับการการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจปอท.
คือพันตำรวจเอกสิริวัฒน์เนี่ยในฐานะโฆษกปอทก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องนำเรื่องนี้เข้าไปปรึกษาที่ประชุมระดับสูงก่อนเพื่อไป ตรวจสอบว่าเสี่ยท็อป แอบอ้างเป็นที่ปรึกษารัฐบาลจริงหรือไม่อย่างไรอืม
ต้องตรวจสอบย้อนหลังให้ละเอียดหากพบว่ามีการกระทำความผิดจริงก็สามารถเอาผิดดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะคะรวมถึงเนี่ยคุณผู้ชม เออมีการโพสต์ข้อความรูปภาพต่างๆคือเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะว่าการโพสต์เนี่ยเป็นเท็จหรือเปล่าแล้วทำให้บุคคลอื่นเสียหายหรือไม่เป็นการหลอกนี่ไงมันมีบัตรนี่ไง ลวงหรือไม่หากเป็นเช่นนั้นจริงก็สามารถ
ทางเราก็ยินดีที่จะดำเนินการให้แล้วก็ส่งผล
เพื่อประกอบสำนวนกับกับกับพนักงานสอบสวนหลักครับ
ทีนี้ประเด็นกรณีเรื่องที่เสียท็อปเดินทางออกนอกประเทศ

คนตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

ตรวจสอบจากระบบของสตมท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยนะ
เห็นเลยว่าเสียท็อปเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
วันที่หกตุลาคมหกโมงสามสิบห้านาที
สายการบินคาเทแปซิฟิกนะฮะ ทีนี้พลตำรวจโทสมพงษ์ยังบอกด้วยนะคะว่าการเดินทางออกนอกประเทศในครั้งนี้เนี่ยไม่ทราบเหตุผลว่าเป็นการหลบหนีข่าวเช้า

แต่ตามกฎหมายแล้วเนี่ยเสียท็อป
อย่างที่คุณโรสลินบอกอยู่ในฮ่องกงได้สามสิบวันค่ะ
จากนั้นมีทางเลือกสองทาง
ไม่กลับประเทศไทยก็ไปประเทศอื่นต่อนะคะ

แต่ถ้าหากตมได้รับการประสานในการคุมตัว
หรือมีปรากฏหมายจับเสียท็อปในภายหลังเนี่ย

ที่ผ่านมาเขาบอกว่าเสียท็อปเนี่ยเปลี่ยนทั้งชื่อ
เปลี่ยนทั้งนามสกุลมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว
แม้จะเคยถูกดำเนินคดีในหลายพื้นที่
ระบบของทางตมก็เลยไม่มีการแจ้งเตือน

แต่ว่าถึงแม้จะมีการเปลี่ยนชื่อ

รวมทั้งเรื่องของไอดีบัตรประชาชนมันก็ไม่เปลี่ยนนี่

ทำไมถึงตรวจจับไม่ได้ไม่มีการแจ้งเตือน

หลายคนก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับ
ทีนี้ทางด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชรระบุว่า
ตอนนี้เนี่ยข้อมูลหลักฐานพร้อมจะเอาผิดกับนายท็อปแล้วนะ
เหลือเพียงรอเจ้าสาวผู้เสียหายพร้อม
แล้วก็เดินทางไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบราม
เหตุผลที่เจ้าสาวไม่แจ้งความหลายคนสงสัยเหมือนกันว่าทำไมไม่แจ้งความ อืม
คือจริงแล้วเนี่ยก่อนอันนี้เจ้าสาวกับนายท็อปเขาตกลงกันแล้วว่าเขาจะเอาเงินเนี่ย
ค่างานแต่งไปจ่ายคืนให้วันที่เก้าตุลาคมซึ่งมันยังไม่ถึงดีลนั้น
เจ้าสาวก็โคยังคงมีความหวังอยู่ยังรออยู่ก็เลยไม่แจ้งความ
วันนี้วันที่แปด วันนี้วันที่แปดคือพรุ่งนี้เป็นดีลที่ต้องเอาเงินไปไปให้เขา
สุดท้ายแล้วแต่คืออยู่ฮ่องกงแล้วไงก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะฮะ
แล้วสำหรับข้อหาที่สามารถเอาผิดกับในท็อปได้เบื้องต้นคือมีข้อหาช่อโกง
ส่วนเรื่องของการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นั้น
รวมทั้งข้อหาอื่นต้องให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณา
เนื่องจากว่าผู้เสียหายส่วนใหญ่คดีที่ผ่านมาไม่กล้าแจ้งความ
อายแล้วจนคดีความมันบางเคสมันก็หมดอายุความไปแล้ว
เช่นเรื่องของเจ้าสาวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะหมดอายุความแค่สองเดือน
อีกสองเดือนข้างหน้านี้ถ้าไม่รีบแจ้งความมันก็จะหมดอายุความไป
เหมือนกับเจ้าสาวคนก่อนที่ไม่ได้แจ้งความมันก็หมดอายุความไป
ไปฟังเสียงของทนายรณรงค์นะครับ
ก็อยากให้มันเกินสามเดือนแล้วกัน การตัดสินใจนะคือหลักฐานเราก็มั่นใจว่า
มันน่าจะขึ้นสารได้อะ เหลือแค่ตัวผู้เสียหายแล้ว
เขาก็นัดกับทางเสียหมื่นล้านเอาไว้นะวันที่เก้าตุลาเนี่ยเขาจะเอาตังค์สามล้านห้า
มาให้เอามาจ่ายหนี้จ่ายสินให้หมดเขาก็เลยคิดว่าบางครั้งเผื่อเจ้าบ่าวจะเอามาจ่ายละมั้ง
ก็ยังมีความหวังอยู่นะว่าเจ้าบ่าวจะมาจ่ายในวันพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันมีหลักฐานเด็ดออกมาทีมข่าวเราได้ข้อมูลการคุยไลน์
ระหว่างคุณดารินเจ้าสาวบุรีรำกับในท็อปเสียท็อปเนี่ยพูดคุยกัน
เนี่ยแชทมาแชทมาขอเงินฝ่ายหญิงยังขอเงินอยู่นะ
มาขอเงินฝ่ายหญิงอ้างว่าโอ๊ยไม่สบายไม่มีเงินเลย
นี่ฝ่ายหญิงก็บอกว่าไม่สบายเหมือนกันยังต้องทำงานด้วย
นี่นี่ อะไรอะหายขึ้นมาตี้ด้วย อะไรแบบนี้นะฮะเขาก็คุยกันไปคุยกันมาเนี่ยฮะ
ผู้หญิงเขาบอกว่ายังทำงานอยู่ทำงานได้เงินน้อยสุดท้ายเนี่ยบอกว่าทำงานได้มาสามพันให้สองพันแล้วกันนะ
พี่สองพัน ให้ไปสองพัน อยากจะให้ก็สองพันอยู่นะฮะนะฮะ ขอบคุณครับนี่ส่ง
จากนี้ฝ่ายหญิงยังได้ทวงถามความสัมพันธ์ว่ายังรักกันอยู่ไหม พร้อมกับตัดเพราะว่าไม่รักกันมาทำลายครอบครัวจนพังทำไม
เออยังมีการคุยกับท็อปอยู่นะครับนอกจากนี้นะฮะทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวบอกว่า
ความเคลื่อนไหวของท็อปด้วยว่าวันก่อนเนี่ยเสียท็อปเนี่ยก่อนจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย
ให้ลูกน้องไปขนของจากคอนโดที่เขาเคยอยู่ด้วยกันที่เคยเช่าอยู่ด้วยกันกับดาริน
แล้วพอขนของออกปุ๊บเสียท็อปก็เดินทางออกไปฮ่องกงทันทีเลยนะครับ
อันนี้คือที่คุยกับผู้หญิงผู้เสียหาย มีคุยกับผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
นี่ค่ะคือเขาบอกว่าช่วงดึกของวันที่เจ็ดตุลาคมทีมข่าวไทยรัฐเนี่ยได้คุยไลน์เหมือนกัน
คนที่ดูแล้วละไม้คล้ายทั้งรูปโปรไฟล์ทั้งชื่อเลยเหมือนในท็อป
คือเราไปขุดคุยมาไปหามาว่าเอ๊ะไอดีไลน์ของนายเสียท็อปเนี่ยอะไร
จนในที่สุดแล้วเราก็ได้มา คือปลายทางเนี่ยอ้างว่าเป็นตัวเสียท็อปเนี่ย
คุณผู้ชมดูนะ ต้องถามคุณนักข่าวครับว่าเห็นหลักฐานยัง นี่นี่
คือประมาณว่าทวงถามว่าคุณเห็นหลักฐานไหม
คือตอนนี้เสียท็อปก็พูดทำนองว่าที่มันเรื่องมันไปไกลมันโอ้โหยิ่งใหญ่ขนาดนี้
เป็นเพราะว่าพวกนักข่าวบิดเบือนความเป็นจริงไม่ได้ดูข้อมูลหรือหลักฐานของผู้ที่มากล่าวอ้างเลยว่ามีจริงไหม
คือนักข่าวเราก็ถามไปว่าจะกลับไทยเมื่อไหร่อะไรยังไงหนีหรือเปล่า
นี่ค่ะบอกว่าคนเขียนข่าวเวลาได้ข้อมูลควรจะตรวจสอบไหมครับหรือไม่ต้องตรวจสอบก็เขียนเอามันอย่างนั้นเหรอ
แล้วแต่ละสาเหตุมีหลักฐานไหมผมเห็นมีแต่ข้อกล่าวอ้างนี่ร่ายยาวมาเหมือนกันนะ
คือตอนนี้เสียท็อปบอกว่าตัวเขาเองอยู่ต่างประเทศไม่สะดวกที่จะให้รายละเอียดต่างนะคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะแถลงข่าวเดี๋ยวจะแถลงข่าวนะ คือเสี่ยท็อปบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เสียท็อปบอกว่าเขาเนี่ยมีแต่ถูกกล่าวหา อ้างกันลอยไม่มีหลักฐานไม่มีเอกสารอะไรเลย
มีการบอกนักข่าวด้วยว่ามีการบิดเบือนใครทำอะไรหรือพูดอะไรไว้เดี๋ยวก็จะต้องรับผิดชอบ
คำพูดและการกระทำเหล่านั้นว่าอะไรเป็นเรื่องจริงว่าอะไรไม่ใช่เรื่องจริง
เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอทั้งหมดนะรอการแถลงข่าวอะไรเนี่ยอัดเสียงพูดมาก็ได้นะ
คือเหมือนว่าเราอัดเสียงพูดมาก็ได้ว่ากรณีที่ถูกคนกล่าวอ้างว่าเป็นเสียกรรมล้อเนี่ยไม่จริงใช่ไหม
อัดเสียงมาก็ได้ชื่อว่าหลายคนอยากฟังจะได้ให้คุณท็อปมีพื้นที่ในการชี้แจง
ไว้อัดเสียงวันแถลงข่าวแล้วกัน
ถ้าแถลงข่าวไม่ต้องอัดก็ได้มั้ง

คือนักข่าวก็พยายามถามว่าเสียท็อปจะกลับมาเมื่อไหร่
ก็ไม่ตอบ เอ๊ะเสียท็อปจะแถลงข่าววันไหน ครับ

ก็สุดท้ายก็ได้แต่รอแล้วค่ะว่า

เป็นไม้ตายที่จะออกมาโชว์ต่อสื่อมวลชน

มีหลักฐานไหมมีแต่คำกล่าวอ้างอะไรแบบนี้นะ

เราก็อยากฟังจากปากเสียท็อปเองแหละ

ยอมรับแค่เรื่องเดียวคือเรื่องหนี้ก็คือเรื่องค่าใช้จ่าย
บอกว่าเรื่องนี้ผมยอมรับเดี๋ยวผมจัดการอันนี้จากจริง
แต่เรื่องอื่นที่มีประเด็นออกมาเขาพูดเลยว่า
นักข่าวมีหลักฐานหรือเปล่าได้ยินแต่คำกล่าวอ้าง
เราก็อยากถามว่าเสียท็อปไปเป็นทีมงานของรัฐบาลตั้งแต่เมื่อไหร่เหมือนกัน